ตลอดกินวันนี้จะพาไปกินอาหารที่บอกเลยว่ารสชาติไม่ธรรมดา
แต่ละเมนูนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วย
และที่สำคัญร้านนี้เป็นร้านลับที่วันนี้จะมาเปิดเผยให้ทุกคนได้รู้กันในช่วง

ลูกค้านะครับเขามีความรู้สึกว่าราคาอาหารที่ร้านราคาค่อนข้างสูง
แต่โดยจริงแล้วโดยส่วนใหญ่ลูกค้าจะบอกว่าราคาถูกมาก
แล้วก็ในราคาต่อจานเนี่ยสมกับราคาที่นั้นเพราะเราจะให้ค่อนข้างจานใหญ่
ผมชื่อเฮียตึงนะครับจากร้านอาหารกังตงยงนะครับ
แต่เดิมเลยแต่ก่อนเนี่ยเตี๋ยจะเป็นคนจีนพ้นทะเลนะครับ
ก็จะขายก๋วยเตี๋ยวเรือขายจากประตูน้ำพระอินทร์มารังสิต
หลวงพ่อที่วัดท่านก็เห็นว่าเตี๋ยเป็นคนทำมาหากินเก่ง

อันนี้ก็เป็นชื่อเตี๋ยนะครับชื่อกังตงยงผมก็เลยเอามาเปิดเป็นร้านนี่แหละ

พวกเจ๊เนี่ยเขาก็เริ่มโตขึ้นก็เลยมีการเริ่มจากก๋วยเตี๋ยวมาเป็นพวกข้าวแกง
สูตรก็ใช้สูตรของมะม้าหมดเลย

มาม้าเขาก็เป็นคนทำแล้วพวกเจ๊ก็ช่วยทำ

ซี่โครงนี่เป็นอาหารดั้งเดิมเก่าแก่อย่างหนึ่งเลย

เพราะเป็ดพะโล้อะไรต่างต้มเองทั้งหมดเลย

ด้านบนเนี่ยก็คือเรามาทำลูกชิ้นที่มาขูดเป็นเนื้อนะครับ

สิ่งที่จะต้องเน้นให้ลูกค้าได้ทานเลยนะครับ

ผมเองผมยังไม่อยากจะรับปากเลยว่ามีให้ขายทุกวัน
เพราะว่าถ้าวันไหนได้ปลาไซส์เล็กมา
ผมไม่สามารถจะตัดเชิงได้นะครับ
นอกจากว่าใช้ไซส์ปลาที่ใหญ่

ชื่อร้านกังตงยงนะครับ
อยู่หมู่บ้านไทยสมบูรณ์สอง

สาม ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี